พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นอัครศิลปินด้วยพระปิชาสามารถด้านงานศิลปะ
โดยเฉพาะการทรงดนตรีครับเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและก็ระดับนานาชาติ
ในวันนี้ในห่วงเวลาของความโศกเศร้าเสียใจ
นักกีต้าคลาสสิกก็ได้เชิญบทเพลงพระราชนิพลของพระองค์
เผยแพร่ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ซึมซับ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ติดตามจากรายงานครับ
คิดถึงพ่อฟังเพลงของพ่อ
คำคำนี้เป็นจุดเริ่มต้นให้เบิร์ตเอกชัย
เจรกุล นักดนตรีกีต้าคลาสสิกระดับโลกชาวไทย
เลือกเชิญบทเพลงพระราชนิพลหลายเพลง
เผยแพร่ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า
และช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ของชาติไทย
เพื่อให้ประสบกรณิกรชาวไทย

ถึงพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ผมคิดว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ทุกคน น่าจะ

เราฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงเดิมๆเนี่ย
ยังมีความรู้สึกเดิมๆกับพระองค์ท่านอยู่สม่ำเสมอครับ
บทเพลงพระราชนิพลลำดับที่สามสายฝน
เป็นบทเพลงพระราชนิพลที่เบิร์ตเอกชัยชื่นชอบที่สุด
ด้วยต้องใช้เทคนิคทริมิโลหรือการสะบัดนิ้ว
ทำให้เสียงเพลงที่ได้ยินคล้ายกับเสียงสายฝนจริงๆ
อกจากความชื่นชอบในบทเพลงพระราชนิพลทั้ง สี่สิบแปด เพลงแล้ว
บทเพลงพระราชนิพลลำดับที่ห้าชะตาชีวิต
ยังเป็นบทเพลงที่เป็นจุดเริ่มต้นของนักดนตรีกีต้าคลาสสิกระดับโลกคนนี้ด้วย
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กวงโยสมัยตอนป .สี่
ก็เป่าทรัมเป็ตนี่แหละแล้วก็ได้ยินบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ สมัยนั้น ค่ะ

ก็ได้ยินบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในรูปแบบของกีตาร์คลาสสิกนะครับ
ซึ่งเพลงนั้นชื่อเพลงชะตาชีวิต
เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ผมหันมาสนใจด้านกีตาร์คลาสสิก

เมื่อมีคอนเสิร์ตบันเลงกีต้าคลาสสิกทุกครั้ง
ทั้งในและต่างประเทศ
เบิร์ตเอกชัยมักจะเชิญบทเพลงพระราชนิพล
บรรจุลงในรายการแสดงเสมอ
เพราะอยากให้ชาวต่างชาติได้รู้จัก
และร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพ
ด้านการพระราชนิพนธ์เพลงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
บทเพลงพระนิพนธ์แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ

ผมต้องการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย
โดยเฉพาะ ทักษะการประพันธ์เพลงของกษัตริย์ของเรา
นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในคอนเสิร์ตต่างประเทศเนี่ย
เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจในการเล่นอย่างมาก

ในฐานะนักดนตรี เบิร์ตเอกชัย
น้อมนำพระราชดำรัฐเรื่องความเพียร
ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาปรับใช้ในชีวิตการเป็นนักดนตรีเสมอ
ประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับในระดับโลก

นะครับแล้วก็สิ่งที่พระองค์ท่านสอนเนี่ย
สำหรับที่ผมเอามาประยุกต์กับนักดนตรีเนี่ยคือความเพียร
ความเพียรพยายามเพราะว่าการเป็นนักดนตรีเนี่ย
ถ้าไม่ซ้อมไม่ขยันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ

หรือว่าสอนประชาชนชาวไทยอยู่ตลอดครับ
ในฐานะประสบกรณิกรไทย
เบิร์ตเอกชัยจะขอทำความดี

โดยเชื่อว่าการทำความดี
จะทำให้เกิดสิ่งดีกับคนรอบข้างและสังคม
รวมทั้งจะทำให้ประเทศชาติขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดี
หลังจากนี้เบิร์ตเอกชัยเจียรกุล
มีโครงการเชิญบทเพลงพระราชนิพลทั้ง สี่สิบแปด เพลง
กีต้าคลาสสิกบันทึกลงแผ่นซีดี
โดยมีศิลปินและโปรดิวเซอร์ระดับโลกรวมเรียบเรียง
เพื่อให้สมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถึงแม้ว่าในวันนี้เราจะไม่มีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมี

ขณะที่พระองค์ทรงดนตรีในบทเพลงพระราชนิพนธ์
ด้วยพระองค์เองแล้วก็ตาม
แต่เหล่านักดนตรีคนรุ่นใหม่ก็พร้อมที่จะถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์
ให้เราประสบกนิกรชาวไทยได้ฟัง
และได้ร่วมลำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า
อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยตลอดไป